แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้

ต้องบอกว่าหล่อทั้งตัวและหัวใจจริง
สำหรับโตโนภาคินและพี่ก้องห้วยไร่นะคะซึ่งล่าสุดค่ะได้นำ
เอาสิ่งของเครื่องใช้รวมไปถึงเงินบริจาคเนี่ย
ส่งมอบให้กับพี่น้องภาคอีสานที่จังหวัดสกลนครนะคะ แล้วก็นำทีมเพื่อนศิลปินไปเยอะแยะเลย
ไม่ว่าจะเป็นตั้มสุทนหรือว่าตั้มเดอะสตาร์สิบซันมือกีต้าวงเดอะดัสที่หนุ่มโตโน่เขาเป็นนักร้องนำอยู่นะคะ
รวมไปถึงผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มโตโน่เดินทางกันไปที่จังหวัดสกลนครค่ะ
เพื่อส่งมอบกำลังใจและความช่วยเหลือให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยนอกจากจะนำน้ำดื่ม
และสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นส่วนหนึ่งไปมอบให้กับที่ว่าการอำเภอพนานิคม
และโรงพยาบาลสกลนครแล้วทั้งหมดยังลงพื้นที่ลุยน้ำท่วม
นำเอาสิ่งของเครื่องใช้ไปมอบให้ตามบ้านเรือนของพี่น้องอำเภอพังโคน
อำเภอพังโคนอีกด้วยนะคะ ซึ่งจากในคลิปเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า
พี่น้องชาวสกลนครได้รับความเดือดร้อนจริงนะคุณ
เนี่ยมันท่วมสูงมากจริงนะอันนี้เนี่ยถือว่ายังไม่สูง
มากสักเท่าไหร่ยังพอที่จะแบบยืนได้
จุดเนี่ยยืนไม่ได้เลยอ่าเดี๋ยวไปดูคลิปบางช่วงบางตอนกันหน่อยนะคะ
โอ้เห็นแล้ว

คือต้องบอกว่าโตโน่พาคินเนี่ยเขาเป็นคนขอนแก่น
ส่วนพี่ก้องห้วยไร่ของเราเนี่ยเป็นชาวจังหวัดสกลนครโดยแท้เลย
พอบ้านเกิดเนี่ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ไม่นิ่งดูดายนะคะ
รีบเข้าไปให้ความช่วยเหลือจริงแล้วอะสกลนครอะ
อันนี้เป็นแค่ภาพบางส่วนเขาบอกว่าลึกจริงถึงคอ
อีกนิดเดียวก็จะมิดแล้วซึ่งอันตรายมากนะคะ
และนี่ก็เป็นน้ำใจจากคนในวงการบันเทิงบ้านเราที่ไม่ทอดทิ้งพี่น้องภาคอีสานนะคุณนะ
ต้องชื่นชมมากเลยโดยสองหนุ่มเนี่ยนะออกทุนเองออกแรงเองนะคะ
โดยนั่งเครื่องค่ะจากอุดรธานีนะแล้วก็นั่งรถต่อเข้าไปเองเลยคุณ
ได้ถึงพื้นที่ของผู้ประสบภัยนะคะ
แต่ว่าก็ไปสร้างรอยยิ้มได้เหมือนกันนะแม้ว่าจะมีความทุกข์
แต่ก็ยังมีรอยยิ้มจากหนุ่มนี่แหละค่ะที่เข้าไปช่วยเหลือนะคะคุณคะ
ใช่แล้วโอ้โหคนอะไรหล่อและยังน้ำใจงามอีกด้วยนะคะ

สำหรับโตโน่กับพี่ก้องห้วยไร่อย่างที่รู้ว่าเป็นขวัญใจของใครหลายคนอยู่แล้ว
อย่างพี่ก้องเองเขาบอกว่าเตรียมที่จะมีคอนเสิร์ต
เพื่อนำเงินบริจาครวมไปถึงสิ่งของเครื่องใช้เนี่ย

เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าคอนเสิร์ตจะมีคนไปเยอะไหม

เพราะว่าเขาทำเพื่อที่จะเอาสิ่งของเครื่องใช้เนี่ย

ค่ะคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะคุณ